คุณผู้ชมครับข่าวนี้คนขายรถจักรยานไฟฟ้านะวิงวอนให้ปรายศนีย์ช่วยตรวจสอบหน่อย
คือเขาส่งสินค้าไปกว่าสองร้อยคันนะครับไปให้ลูกค้าแล้วโดนตีธนนัตเปล่า
ขึ้นเงินไม่ได้เป็นจำนวนสามล้านสี่แสนบาท แล้วก็ยังโดนหลอกซ้ำอีกนะครับ
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปออกรายการดังเป็นทุกข์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปออกรายการดังนะครับ
แต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายนะ กันจอมพลังพานางสาวสุวนันท์อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ไปที่สำนักงานไปรษณีย์ไทย
ไปตรวจสอบกรณีที่ปรายศนีย์สาขาหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมาออกธนานัตสามล้านสี่แสนบาทแต่ขึ้นเงินไม่ได้ฮะ
ผู้เสียหายลำดับเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมคือเธอเนี่ยส่งสินค้านะครับ
เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ากว่าสองร้อยคันมูลค่ากว่าสามล้านสี่แสนบาท
โดยให้สิทธิลูกค้าชำระค่าสินค้าปลายทาง โดยจัดส่งไปช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
หลังจากส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วปรายศนีย์สั่งจ่ายธนานัทค่าสินค้าเป็นเงินสามล้านสี่แสนบาท
แต่ไม่สามารถขึ้นเงินได้ก็เลยทวงถามไป ก็ได้แต่รับเรื่องเอาไว้
กระทั่งมีโทรศัพท์โทรมาอ้างว่าเป็นเลขาของผู้บริหารปรายศนีย์นะ
ติดต่อมาแจ้งบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยโอนเงินให้นะ
หลังจากนั้นเริ่มโอนครับโอนสามหมื่นถึงห้าหมื่นอยู่ระหว่างนี้
จำนวนนะครับคุณผู้ชมแต่ละครั้งไม่เท่ากัน
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันหกสิบสี่ จนถึงมกราคม สองพัน
รวมเงินเนี่ยกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
แล้วคราวนี้เงียบแล้วเริ่มจะหายแล้วนะ
ผู้เสียหายก็ติดต่อกลับมาจนติดต่อได้สำเร็จแล้วก็แจ้งว่า
นี่ถ้าคุณไม่รับผิดชอบจ่ายให้ครบจะเอาเรื่องไปร้องโหนกระแสรายการดังครับ
นะฮะแต่หลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหจังหวะมันโบ๊ะบะมาก
คุณผู้ชมบอกชื่อไม้นะนะครับติดต่อมาทางไลน์แล้วมีโลโก้รายการด้วยติดต่อมา
บอกว่าได้รับการประสานมาจะพาคุณไปออกรายการเนี่ย
แล้วแนะนำเนี่ยคุณมาพักรอที่กรุงเทพนะมาพักรอที่กรุงเทพ
คุณผู้ชมครับผู้เสียหายเปิดห้องพักรอนานแค่ไหนรู้ไหมฮะ
เดือนครับสองเดือนยังไม่ได้ไปออกรายการเลย
แล้วยังโดนผู้ชายเนี่ยสวมรอยใช้เบอร์ของสำนักงานทนายความชื่อดัง
โทรหาแล้วอ้างว่าเดี๋ยวจะช่วยทำคดีให้
เอาลองไปฟังผู้เสียหายเล่าหน่อยครับ
ทางเราค่ะก็เลยบอกกับบุคคลนั้นไปว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปติดต่อรายการโหนกระแสนะ
ให้รายการโหนกระแสช่วย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีบุคคลปริศนามาอีก ครับ
เป็นบุคคลของเขาเขาอ้างนะคะพี่ว่าเป็นของรายการโหนกระแส
แล้วหลังจากนั้นก็มีการช่วยเหลือกันมาแล้วก็ อ้างอีกว่า
ขึ้นค่ะก็คือเป็นเบอร์เป็นตัวเลขขึ้นเลย
อยากรู้แล้วก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไป
โดยที่ขัดคำสั่งกับคนที่สั่งค่ะ

เข้าไปปุ๊บในสำนักงานเขาก็เลยบอกว่า

คุณกันจอมพลังบอกว่าโอ้โหไอ้แก๊งนี้มันหลอกแล้วหลอกอีกอะ
หลอกแล้วแล้วก็หลอกอีก
เพื่อยื้อเวลาที่จะไม่จ่ายเงินนะครับ
ที่น่าตกใจคือถึงขั้นลงทุนสวมรอย
เป็นทีมงานรายการดังเนี่ยแล้วเป็นทีมงานของทนายเนี่ย
ปลอมเบอร์แล้วโทรมาหาโอ้โหมันซับมันซ้อนมันซ่อนเงื่อน
ผู้เสียหายนะครับมารอถึงกรุงเทพมหานครคนในครอบครัวนะครับ
โอ้โหคือเครียดป่วยส่งโรงพยาบาลกัน
นี่คือผลพวงที่เกิดขึ้นจากการหลอกลวงในครั้งนี้ครับ
ที่ที่น่าเชื่อมั่นนี่มากับไปรษณีย์แน่นอนนะครับวันนี้ทุกคนมาหาคำตอบแหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับมันมีการหลอกให้เขามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถึงสองเดือนราคาใช้จ่ายก็หมดแล้วพ่อเขาเนี่ยเพิ่งจะเส้นเลือดในสมองแตกนะครับเพราะว่าเครียดจากเงินที่หมดไป
ก็ต้องต้องมาหาคำตอบแล้วล่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
อย่างน้อยเป็นภูมิความรู้ของพี่น้องประชาชน
แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรทวงแรงศรัทธาของไปรษณีย์ไทย
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าก่อนหน้านี้
ปรายศนีย์สาขาเนี่ยเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ย ปลดพนักงานเป็นหลายสิบคนครับ
ผู้เสียหายก็เลยเรียกร้องให้ปรายศนีย์สำนักงานใหญ่
ปรายศนีย์ไทยเนี่ยตรวจสอบหน่อยได้ไหมว่าพนักงานกลุ่มนี้เนี่ย
เกี่ยวข้องกับกรณีนี้หรือไม่

แล้วก็หลอกซ้ำหลอกซ้อนแล้วอ้างปรายศนีย์ด้วยนะคะ